คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวโชว์นำเสนอเสียงจากฟากฟ้า
พระมหากรุณาธิคุณแผ่ภัยศาล
เนื้อหาในวันนี้นะคะก็เกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงคิดค้นสายอากาศวิทยุสื่อสาร
เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในถิ่นธุรกันดารที่ห่างไกล
สามารถผ่านพ้นเหตุการณ์วิกฤตคับขันได้หลายต่อหลายครั้งนะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานค่ะ
หน่วยเฝ้าตรวจระยะไกลลาซูกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ จังหวัดยะลา
เป็นหน่วยที่ต้องปฏิบัติหน้าที่รักษาป่าฮาลาบาลา
ซึ่งเป็นผืนป่าในพระนามาพิไทยส่วนที่สอง
เพื่อให้ยังเป็นป่าต้นน้ำได้หล่อเลี้ยงทุกชีวิต
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งการลาดตระเวนแต่ละครั้งจะต้องเจอกับอุปสรรค
โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารขอความช่วยเหลือจากฝ่ายสนับสนุนด้านนอก
วิทยุสื่อสารจึงเป็นหนทางเดียวในการติดต่อ
แต่หากเป็นเครื่องรับวิทยุขนาดเล็กและเป็นสายอากาศโดยทั่วไป

คลื่นวิทยุจึงไม่สามารถส่งผ่านไปได้
การส่งสัญญาณทางวิทยุสื่อสารค่อนข้างจะลำบาก
เพราะที่นี่สามารถติดต่อได้ทางเดียวคือทางวิทยุ
ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ทีมที่หน่วยลาดตระเวนก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ซึ่งกรณีที่เกิด มีคนเจ็บป่วย
หรือถูกงูกัดหรือเกิดอุบัติเหตุหรือถูกยิงปะทะ
เรื่องที่จะติดต่อกับโลกภายนอกหรือติดต่อผู้บังคับบัญชา
หรือติดต่อหน่วยสนับสนุนมาเนี่ย
ค่อนข้างที่จะ ลำบาก
ใบไม้และกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ปกคลุมทั่วผืนป่า
เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้คลื่นวิทยุ
ไม่สามารถส่งสัญญาณออกไปได้

เพื่อใช้งานในพื้นที่ป่าเขา

พระราชทานชื่อว่าไส้กรอกหลวง
และท่านบอกว่าวันพรุ่งนี้จะเสด็จ ไปป่าละอูป่าอะไรสักอย่าง

เพราะท่านท่านก็เดินทางเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
ท่านบอกว่าอยากได้ถ้ามีน่าจะทำสายกากที่ใช้ง่าย
สายกาศสุธีสองนี่มันมันตัวใหญ่ เอาไปลำบากนะ
จะทำยังไงให้มีสายขาดที่มันที่เบานะฮะแล้วก็สามารถ พกพาไปได้ง่ายนะฮะ
เสร็จแล้วเวลาจะใช้เราก็คลี่ออกมา แล้วตรงปลายสาย อากาศตรงนี้นะฮะ
มันมีตะขออยู่ เวลาจะใช้เราก็เหวี่ยงขึ้นไป นะ
เหวี่ยงขึ้นไปมันก็จะเกี่ยวกิ่งไม้ แล้วก็พูดติดต่อได้เลย
และสายอากาศชนิดนี้เนี่ยเป็นสายอากาศที่มันแปลกนะฮะ
ผมได้คิดดูแล้วมันเป็นสายอากาศที่มันจะคลื่นมันจะเดินทางไปตามยอดไม้
คลื่นวิทยุที่ใช้กับสายอากาศไส้กรอกหลวงนั้นมาจากการค้นคว้าตำราทางวิชาการ
ที่ระบุถึงคลื่นวิทยุที่ใช้ยอดไม้ในป่าเป็นสื่อนำสัญญาณ
ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ที่ยังไม่มี การนำมาใช้ งานจริงมาก่อน มาหลายวันแล้วนอนหมดสติอยู่
โดยสายอากาศนี้พัฒนาขึ้นมาจากสายเคเบิลธรรมดาเท่านั้น
ตามเวลากำหนดนัดเข้าเฝ้าก็ไป แล้วก็ถือตัวนี้ไป
พอท่านเห็นเนี่ยมันเห็นเป็นข้อข้อเป็นปล้องๆนะ
ท่านก็บอก สายอากาศนี้ ดูเหมือนไอ้อะไรนะไอ้ไส้กรอกอีสาน
แต่ไส้กรอกอีสานมันอาจจะสั้นและอ้วนอะไรเนี่ยแต่ว่ามันเป็นปล้องๆคล้ายกันนะ
และท่านก็รับสั่ง เป็นภาษาไทยนะท่านบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเรียกว่าไส้กรอกหลวง
และท่านก็ยังบอกเป็นภาษาอังกฤษอีกว่า
ท่านชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่ท่านพระราชทานเองเดี๋ยวนั้นเลยนะในวันนั้นครับ

สายอากาศชนิดนี้เหมาะกับการใช้งานในป่า
ซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนได้นำไปปรับใช้ในภารกิจลาดตระเวน
โดยครั้งหนึ่งขณะที่ชุดเฝ้าตรวจระยะไกลลาซูลาดตระเวนเข้าไปในป่าลึก
และได้พบกับชาวสาไกที่ป่วยเป็นไข้ป่าและมีอาการสาหัส
จำเป็นต้องรีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ตำรวจตระเวนชายแดนได้ใช้สายอากาศไส้กรอกหลวงติดต่อกลับมายังฐานปฏิบัติการ
เพื่อขอความช่วยเหลือ จนทำให้ชาวซาไกผู้นั้นรอดชีวิตจากการเป็นไข้ป่าได้ในที่สุด
ประโยชน์ของ เสาไส้กรอกหลวง เมื่อนำมาใช้กับผืนป่า นามาภิไธยหรือป่าฮาลาบาลา
ก็จะใช้เป็นสายยาวแล้วก็ขว้างขึ้นไปบนยอดไม้
ให้สัมผัสกับกิ่งไม้ใบหญ้า
แล้วสัญญาณเมื่อส่งไปกระทบกิ่งไม้ใบหญ้า
ก็จะต่อทอดไปเหมือนกับการกระจายสัญญาณไปได้ไกล
ไปถึงหน่วยที่เราร้องขอและเรียกให้มาช่วยเหลือ
หรือต้องการติดต่อสื่อสารกันก็น่าจะดีที่สุดแล้ว
นี่คือประโยชน์ของเสาไส้กรอกหลวง
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เป็นคนคิดค้นและมอบให้หน่วยต่างนำไปใช้ทั่วประเทศ
เทคโนโลยีนั้นโดยหลักการคือการทำให้สิ่งที่มีอยู่
ให้เกิดเป็นสิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ได้
ดังนั้นเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบ
จึงควรจะสร้างสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า
และมีความสูญเปล่าหรือความเสียหายเกิดขึ้นน้อยที่สุด